มีข่าวลือเขาบอกโอ้โหสนั่นมากว่าคุณบี้สุกริต
คุณบี้นักร้องอะ ติดโควิด ค่ะ อ๋อ
คุณพี่ต้องออกมาชี้แจงนะคะเอาเป็นว่าบอกตรงนี้ก่อน
คุณบี้ไม่ได้ติดโควิดนะคะแค่มันมีประเด็นที่หลายคนเชื่อมโยงว่า
เอ๊ะแบบนี้คุณบี้จะกลายเป็นผู้เสี่ยงสูงไหมอะไรยังไง
อะเล่าให้ฟังนะคะเพราะเขาชี้แจงละเอียดชัดเจนเลย
คือคุณบี้เนี่ยแกเป็นดาราสายบุญค่ะ
คือถ้าไม่ร้องเพลงเล่นละครมีเวลาว่างเนี่ย
เข้าวัดตลอดเลยนะคะทำบุญบ้างปล่อยโคปล่อยกระบือเป็นประจำ
ไปมอบเงินน้ำดื่มอาหารแห้งให้กับโรงพยาบาลแม่สอดที่จังหวัดตากนะคะ
ทีนี้ต่อมาสิบวันก็คือสิบเจ็ดกันยายน
แล้วก็เลยมีรายงานว่าโอ้โหอย่างนี้คุณบี้คือผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเลย
เพราะว่าไปมอบของให้ทางผู้อำนวยการไง
คุณผู้อำนวยการโรงพยาบาลเนี่ยติดเชื้อ สิบเจ็ด กันยายน
ซึ่งมันก็ถือว่าสิบวันก็ห่างกันอยู่แต่ว่าไม่เป็นไร
เพื่อความสบายใจคุณบี้ก็เนี่ยค่ะเอาชุดตรวจมาตรวจให้ดูว่าไม่ติดนะ

ก็ตรวจแล้วเบื้องต้นไม่ติดแต่ก็ยินดีจะกักตัวสิบสี่วันนะคะ
นับจากวันที่เจ็ดกันยายนคุณมี่ไม่ได้จะกักตัวคนเดียวนะ
แฟนโครงแฟนคลับคณะที่ไปก็จะกักตัวกันหมด คือคุณบี้เนี่ยเขาบอกว่า
เขาเป็นคนระวังเรื่องโควิดมากที่ผ่านมาเนี่ยกาดนี่สูงริ้วเลย
ไม่รับงานอะไรทั้งนั้นไปเฉพาะที่เป็นงานบุญแล้วใส่หน้ากากอนามัยตลอด
เพราะฉะนั้นคุณบี้ต้องไปสวอปเขาบอกเป็นการสวอปครั้งแรกของคุณบี้
อ๋อเหรอ น้ำตาร่วงเลยค่ะ คุณบี้บอกอื้อหือเจ็บถึงใจ
ซึ่งล่าสุดก็อย่างที่บอกยืนยันแล้วว่าสวอปแล้วเนี่ยไม่ติดนะคะ
แต่ก็กักตัวอยู่เพื่อความสบายใจจริงจริงเราก็โทรสอบถาม
อยากจะสอบถามรายละเอียดความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมแหละ
แต่ว่าคุณบี้ไม่ได้รับโทรศัพท์รู้มาจากผู้จัดการส่วนตัวว่าอ๋อ
พอดีที่ที่คุณบี้กักตัวเนี่ยมันไม่ค่อยมีสัญญาณ
คุณรู้ไหมเขากักตัวที่ไหน สายบุญแบบนี้น่าจะเดาไม่ผิด
ค่ะ กักตัวที่วัดเลยดีกว่า กุฏิวัดถูกค่ะ
กักตัวที่วัดจริงเพราะว่าตอนที่รู้ข่าวว่า
ผอโรงพยาบาลแม่สอดติดโควิดเนี่ยคุณบี้แกอยู่ที่วัดพอดีก็เลย
อะอยู่ยาวเลยก็แล้วกันก็แยกอยู่กุฏิวัดคนเดียวไม่ยุ่งกับใครนะคะ
แฟนคลับก็ทักเข้าไปสอบถามถามถ่ายด้วยความห่วงใยแหละ
แล้วก็มีคนเป็นห่วงส่งไปถามบอกว่า
คุณบี้ครับ กักตัวอยู่กุฏิคนเดียวกลางวัดในป่าลึก
กลัวผีไหมครับ คุณมี่บอกอ๋อผีผมไม่กลัวครับ ค่ะ
ผมกลัวโควิดสิบเก้ามากกว่า เอาเป็นว่าคุณบี้ฝากผ่านทางไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
สำหรับแฟนทุกคนที่เป็นห่วงก็ยืนยันว่าไม่ได้ติดโควิด
แล้วตอนนี้ก็กักตัวเพื่อความสบายใจของทุกคนเดี๋ยวกักตัวครบเมื่อไหร่
จะออกมาตรวจครั้งใหญ่ให้มั่นใจอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ